ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะ

คอมเพรสเซอร์แอร์ไปทำอะไรให้
ทำไมถึงโมโหแล้วต้องไปทำขนาดนี้

นี่คุณผู้ชมคลิปจากเพจ เฟซบุ๊ก วารินชำราบบ้านเฮาที่อุบล
ก็เขาโพสต์บอกว่าแอร์มันไปทำอะไรให้
นี่หน้าร้านไอชิคโซนตลาดไนท์มาร์เก็ตนะคะเมื่อ ยี่สิบแปด กันยาที่ผ่านมาช่วงตีหนึ่งเนี่ย

ก็เดินผ่านหน้าร้านไปเตะคอมแอร์
คือไม่รู้ว่าคอมแอร์มันไปทำอะไรให้

เพจเขาเขียนเอาไว้ว่าตัดผมทรงทหาร
ใครพบเห็นหรือว่ารู้จักหรือว่ามีเบาะแส
หรือถ้าเกิดว่าคนในคลิปนี้คุณได้ดูข่าวอยู่
สมมุติเปิดข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่เอาเรานี่นะ
รับผิดชอบด้วยค่ะเพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาแจ้งความเอาไว้แล้ว

แท็กว่าเตะแรงขนาดนั้นขายังดีอยู่ไหม

เหตุการณ์นี้ค่ะวัยรุ่นลักษณะหัวเกลียน
สักประมาณหกคนเดินมาตามถนนนิกรพัฒนา
ก็เป็นทางเข้าตลาดนิกรธานีฝั่งถนนชายางกูลที่อุบล
วัยรุ่นเสื้อดำก็ไปเตะคอมแอร์ของร้านเสื้อผ้าแฟชั่น

แล้วเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าพอดูกล้องวงจรปิดแล้วนะ
รู้เลยว่าวัยรุ่นหัวเกลียนเนี่ยตั้งใจปรีเข้ามาเตะคอมแอร์
เหมือนกับเตะลูกโทษอะเวลาแข่งบอลน่ะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมวัยรุ่นหัวเกลียนเนี่ยถึงทำแบบนี้

เป็นช่วงที่กลุ่มวัยรุ่นเดินไปตรงแยกแล้วก็ไปเตะไฟสปอร์ตไลท์ของป้าย
ก็เลยคิดว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเมาหรือเปล่า

แล้วลักษณะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปตามต่อว่าประกอบอาชีพอะไร
ถึงแม้จะหัวเกลียนเนี่ยไม่รู้ว่าเขาพักอยู่แถวนี้หรือเปล่า
คือเขาเดินเท้ามาไงคะเนี่ย
เดินมากันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งแบบนี้ไม่ได้ขับรถยนต์มา
แล้วความเสียหายเนี่ยแม้มันจะไม่มากใบพัดคอมแอร์ใช่ไหมใบพัดแตก
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอุบัติเหตุเนี่ยทางเจ้าของร้านเองเขาบอกเขาไม่ติดใจเลย
พอมาดูกล้องวงจรปิดปั๊บเนี่ยเห็นว่าผู้ก่อเหตุตั้งใจเตะแบบนี้
ก็เลยอยากให้ตำรวจเร่งตามตัวมาดำเนินคดีหน่อยนะคะ